ที่งานบุญกันก่อน เป็นงานประเพณีงานใหญ่ของชาวอีสานกันแหละนะคะ ค่ะ
ที่นครพนมเรียกว่าพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทย
ชาวลาวมากันเป็นแสนคนค่ะมาแห่พระอุปคุตนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญค่ะที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่
เมื่อวานนี้นะคะจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวจำนวนมากนี่แหละค่ะ
ร่วมพิธีอัญเชิญพระอุปคุตจากริมแม่น้ำโขงไปประดิษฐานณพระวิหารหอพระแก้ว
ภายในวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัดนครพนม
แห่เครื่องสักการบูชาของชนเผ่าต่างทั้งเจ็ดเผ่าที่อาศัยอยู่ในจังหวัด
ซึ่งก็ถือเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมานานแต่โบราณละค่ะ จัดขึ้นทุกปีในภาคเช้า
ก่อนที่จะเปิดงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมเพื่อขอให้องค์พระอุปคุต
ถือเป็นพระผู้มีอิทธิฤทธิ์ตามตำนานช่วยคุ้มครองปกปักรักษาจากพยันตรายต่างๆไม่ให้เกิดขึ้น
จนกว่างานจะเสร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีตลอดเก้าวันเก้าคืน
จัดกันมาเมื่อวานนี้นะคะจนถึงสิบสองกุมภาพันธ์
โดยมีพระเทพวรมุนีเจ้าคณะจังหวัดนครพนมเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นี่เป็นงานประเพณีใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของภาคอีสานค่ะ
แล้วก็เป็นประเพณีความเชื่อที่ชาวพุทธจากทั่วทุกสารทิศ
จะเดินทางไปกราบไหว้ทำบุญตามประเพณี
ยิ่งช่วงคืนวันสุดท้ายที่จะเป็นวันมาคบูชา
ก็จะมีประชาชนเดินทางมาจนล้นวัดปีนี้มาคบูชา สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ
นอกจากนี้ยังมีการรำบูชาพระธาตุพนมจากสาวงามเจ็ดชนเผ่า

นี่ถือว่าเป็นจุดขายเป็นไฮไลท์เลยที่ประชาชนนักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชม
จากปกติพิธีรำบูชาพระธาตุพนมจะมีขึ้นปีละครั้งในช่วงของวันออกพรรษาเท่านั้นนะคะ
พระอุรังคธาตุหรือว่ากระดูกส่วนหน้าอกของพระพุทธเจ้าเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
แต่พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ก็เชื่อด้วยว่าเป็นสถานที่
ซึ่งครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปประทับแรมอยู่หนึ่งราตรี
ทำให้ทุกปีในวันงานจะมีประชาชนจากทั่วทุกหนทุกแห่ง
ทั้งชาวไทยชาวลาวเดินทางไปร่วมพิธีมากกว่าหนึ่งแสนคนอย่างที่เห็นนี่แหละ
คนเยอะมากนะผมไม่เคยไปที่นี่ผมอยากไปมากนะ
ค่ะต้องไปเป็นประเพณีสำคัญนะคะที่นครพนม